รักก็ไม่เคยมีข่าวเรื่องงานเพลง

สุดคัมแบ็คแล้วไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ

ล่าสุดนี่นักร้องหนุ่มมาสกวน
ที่มาพร้อมกับเสื้อเชิดลายดอกอะไรอย่างนี้มาก่อนนะ

ปล่อยซิงเกิ้ลใหม่ เขาพาดหัวอย่างนี้เลยเหรอ?
Comeback สองปีหายไปเล่นเกมแบบนี้หรอ
เดี๋ยวต้องฟังว่าไปเล่นเกมจริงหรือเปล่าซิงเกิลใหม่เขาเนี่ยชื่อว่า Why.
ลดา งงไหมฉันฟังครั้งแรกดิฉันก็เกาหัวแกรกๆอยู่นะ ชื่อเพลง ชื่อเพลง

ลงว่าไอ้วายลาดาเนี่ยมันชื่อใคร
แปลว่าอะไรหรือเปล่ารวมไปถึงหายไปตั้งนานเนี่ย
ไปเล่นเกมจริงไหมหรือไปทำอะไรอะฟังเดอะทอยแต่ย้ำนะคุณผู้ชมตั้ง
ใจฟังแล้วจะฟังให้รู้เรื่อง เออ จริงเหรอนางยังไม่หายเหรอ?

ใช่หายไปกับโควิดครับ
ก็เลยเล่นเกม

สาม แล้วอยู่คนเดียว ใช่แล้วคือย่าผม

ต้นหญ้า อ๋อ แต่เป็นภาษาอังกฤษ

ฝากอัลบั้ม อันนี้ด้วยครับ ยังไม่ได้
คิดชื่อ ยังไม่ได้คิดชื่อ
ไม่สามารถนิยามหรือสรุปหรืออะไรได้เลย ได้ไหม

เขาอยู่ชั้นบนย่าเขาตายเกือบจะแสดงความเสียใจ

ไปถึงอัลบั้มเขาช่วยคิดชื่อกันด้วย

ที่กลับมาเพราะว่าที่ค่ายให้ร้องเพลงแล้ว

ว่าที่หายไปสองปีนี่คือไปเล่นเกมจริงนะ